ไปลงเรือกับนักข่าวไทยรัฐทีวีไหม

ไปดูว่าตรงนั้นมีกล้องวงจรปิดตรงไหม
ตรงนี้มีใช้ได้ไหมอะไรไหมลองไปดูกัน
จุดแรกนะครับไปสำรวจที่ท่าเรือสะพานธนบุรี
พบว่ามีกล้องวงจรปิดใต้สะพานธนบุรี
แต่กล้องวงจรปิดไม่ได้เปิดใช้งาน

เออไม่ได้เปิดใช้งานนะฮะ
นี่แหละครับส่วนกล้องที่ใช้งานได้เนี่ยติดอยู่ที่ตัวสะพานกรุงธนบุรี
ซึ่งที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะฮะแล้วก็สสเต้พระรามเจ็ดเนี่ย
ลงพื้นที่ได้ภาพเรือสปีดโบ๊ทที่ขับผ่าน
แล้วมีคนที่อยู่บริเวณหัวเรือคล้ายโอบกอดกันอยู่
จำได้ไหมคลิปนี้นั่นแหละที่ได้มา
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวบอกว่าวันเกิดเหตุอยู่บริเวณท่าเรือนี่แหละ
แล้วก็เห็นเรือสปีดโบ๊ทลำเกิดเหตุ
ขับผ่านบริเวณใต้สะพานกรุงทนในช่วงเย็น
แล้วก็ขับกลับมาอีกครั้งในช่วงดึก
วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

เขาจำได้ดีเพราะเรือลำนี้
ใครเห็นก็จำได้เขียวฟ้าเขียวฟ้า
เขียวฟ้าคืออะไรไฟบนเรือไงฮะ
จำได้ที่โพสต์จำได้แม่นยำเลย

ก็ช่วงนั้นประมาณใกล้จะห้าโมงแล้ว

ครับแล้วหลังจากนั้นก็ พอประมาณห้าทุ่ม
พวกผมอยู่นี่ก็เห็นเขาวิ่งมานี่แหละ
ไฟแว๊บแล้วก็จะมีคนนั่งหัวเรืออยู่
แต่ผมไม่ทราบว่ามีคุณแตงโมอยู่นั้นไง

เพื่อสำรวจกล้องวงจรปิดของการไฟฟ้าบางกรวยพบว่า
มีกล้องวงจรปิดหลายสิบตัวเลยนะ
ที่ติดตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา
ส่วนหนึ่งหันหน้าออกมาทางแม่น้ำเจ้าพระยาซะด้วย

บนเรือของการไฟฟ้าที่จอดอยู่ริมน้ำสองตัว
บนหลังคาและตัวอาคารสามตัว

และเป็นกล้องที่มันหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาด้วย
ที่ติดอยู่ริมฝั่งแล้วก็ตัวอาคารอีกสี่ตัว
ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยนี่นี่ที่เราที่นักข่าวล่องเรือไปสำรวจเนี่ย

นอกจากนี้ยังได้สำรวจตามแนวพนังกั้นน้ำเจ้าพระยา
ตั้งแต่ใต้สภาพระรามเจ็ดไล่ไปจนถึงหน้าวัดรุ่ม
พบว่ากล้องวงจรปิดตามอาคารบ้านเรือนสิบเจ็ดตัว
และอยู่ที่เสาริมแม่น้ำอีกแปดตัว
ซึ่งเชื่อว่ากล้องที่ติดอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพญา
จะสามารถจับภาพในมุมอื่นได้

ที่มันจะเห็นเบาะแส นะครับ แม่ตำรวจมียังไม่รู้นะฮะ อ่าน

ผมว่ามีแล้วล่ะแต่เขาอาจจะยังไม่สรุปไม่พูด
ค่ะทีนี้ปัญหาเรื่องของกล้องวงจรปิดเนี่ย
เอาเฉพาะปัญหาที่ตัวกล้องเลยนะมันมีปัญหาสองอย่างค่ะ
เรื่องของความคมชัดกับเรื่องของเวลา
เวลาทำไมตรงนี้กับตรงนี้มันไม่สอดรับกัน

ขนาดนาฬิกาที่เราใส่เราตั้งเวลายังไม่เท่ากันเลย
เพราะฉะนั้นเรื่องของเวลาบางครั้งก็จะปรับเร็วไปปรับช้าไป

ตำรวจบอกว่านี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญ
บ่งชี้ให้เห็นว่านี่แหละค่ะคือจุดตกเรือของคุณแตงโม

นี่เป็นกล้องวงจรปิดที่เป็นมุมสูงที่
หน้าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตของบางกรวยนะคะเห็นไหมคะ
นั่นคือเรือสปีดโบสต์ลำเกิดเหตุเห็นไหมคะ

ไปที่สะพานพระรามห้าเพื่อที่จะกลับ

คุณผู้ชมค่อยไล่ดูไปนะคะ
ทีนี้ถามว่าไอ้กล้องวงจรปิดมันชัดถึงขั้นที่ว่า
เห็นกับตาเลยไหมว่านั่นแหละคุณแตงโมตกมาจากเรือแล้ว

บางครั้งคนคนหนึ่งดูก็บอกว่าเออใช่เห็น
แต่บางครั้งคนคนหนึ่งดูก็บอกไม่เห็น
แต่ถามว่าเราเห็นอะไรในภาพรวมของกล้องวงจรปิดกล้องนี้
เราเห็นพฤติกรรมของการขับเรือค่ะ

ก็เลยอาจจะเป็นจุดนี้แหละที่คุณแตงโมตกเรือลงไป
จากกล้องมุมสูงแล้วกล้องที่มันสอดรับกันก็คือ
กล้องบนหัวเรือแล้วก็ท้ายเรือของเรือบรรทุกสินค้า
นี่หัวเรือก่อนนะคะคุณผู้ชมดูเวลาเลยนะคะ
คือถ้าเกิดว่าเราดูกล้องวงจรปิดเนี่ยโฟกัสสองอย่าง

ครู่ที่เป็นภาพมุมสูงของกล้องวงจรปิดกฟผนะคะ
ส่วนอีกภาพหนึ่งจะเป็นภาพท้ายเรือเห็นไหม

คุณผู้ชมดูดูตามหน้าจอไปด้วยนะคะ
เพราะว่าถ้าเกิดเล่าอย่างเดียวอาจจะแบบไม่เห็นภาพ

นี่ค่ะพอหลุดจากท้ายเรือเสร็จปุ๊บ
ไม่กี่นาทีสักประมาณนาทีเดียว

ถูกค่ะไอ้จังหวะที่วกกลับมาคือเป็นช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีนี่

กลับมาอีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็คือเป็นเวลา
ทุ่มสามสิบเก้านาทีนะคะอันนี้เป็นภาพบริเวณลานจอดฮอล
ใช่ค่ะจากเดิมคือตอนเข้ามาสี่ทุ่มสามสิบเก้านาทีสี่สิบเจ็ดวินาที
หกวินาทีจนไปเป็นเวลาสี่ทุ่มสามสิบเก้านาทีห้าสิบสามวินาที
วนอยู่ตรงนั้นนะคะหนึ่งรอบนี่เราทำให้ดูแบบนี้นะคะ
ท่านอาจจะเปรียบเทียบภาพจริงจากกล้องวงจรปิด
จะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นจะนึกออกมากขึ้นจะอ๋อมากขึ้นนะคะนี่ค่ะ
ทีนี้ดูต่อนะคะกล้องวงจรปิดเนี่ยมันมีหลายกล้องคุณผู้ชม
ใครบ่นบ้างคะหัวจะปวดไม่เป็นไรไล่ดูไปช้านะคะ
มันมีกล้องวงจรปิดบริเวณประตูระบายน้ำ
ใกล้กับวัดลุ่งคมคารามที่บางกลวยนนทบุรีค่ะ
นี่ก็จะไปสอดรับกับภาพที่เราให้ดูก่อนหน้านี้ใช่ไหม
กับเวลาจริงสามนาที เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะแบบเอองงไหนบอกว่ากล้องนี้มันสอดรับกล้องนี้ถ้าเวลาจริงๆมันต้องเป็นสี่ทุ่มสามสิบนาที แต่ไอ้หน้าจอที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันเร็วใช่ค่ะนะคะอะทีนี้ข้อมูลอีกหนึ่งข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ มันมีข้อมูลว่าพอ ครับ อืม มันจะขึ้นสามสิบสาม
งครามหนึ่งเนี่ยไปพบว่าเรือมีลักษณะคือ คล้ายกับว่าขับกระชาก แล้วก็มีการเร่งเรืออย่างกระทันหัน แล้วคุณแตงโมอยู่ตรงไหนของเรือณตอนนั้นคะ ถูกค่ะ ด้านท้ายเรือด้านซ้าย ท้ายเรือ
แล้วลักษณะคือถ้ายืนแล้วนั่งลง แล้วตรงนี้ล่ะค่ะ
ที่คุณแตงโมเนี่ยพลัดตกลงไปในน้ำนะคะ
ทีนี้คนที่เขาไปสังเกตเขาบอกว่าจังหวะที่คุณแตงโมพลัดตกลงไปในน้ำน้ำ
มันถ้าสังเกตดีมันลักษณะเหมือนสิ่งของตกลงไปกระทบผิวน้ำ
แล้วน้ำเนี่ยแตกกระจายเป็นวงกว้างอันนี้เนี่ย
คุณผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ คือดิฉันไม่ได้เห็นแบบนั้น
แต่คุณผู้ชมเห็นไหมคะแต่ว่าคนที่เขาบอกว่าเขาเห็น
เขาก็เห็นอะใช่ไหมคะอ่าทีนี้คุณผู้ชมถามว่า
สิ่งที่ให้คุณผู้ชมดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันจะเป็นอะไรล่ะ
มันจะเป็นหลักฐานแล้วอะไรล่ะจะยืนยันแล้วให้น้ำหนักกล้องวงจรปิดอะ
แม่น้ำเจ้าพระยาวันเกิดเหตุที่มีการไปจำลองกันแล้ว
เฉพาะผู้เชี่ยวชาญเขาถอดรหัสมาหมดแล้วนะคะ
ความเร็วเรือทิศทางเรือพฤติกรรมของคนขับเรือ
มันก็จะไปสอดรับกับกล้องวงจรปิดทั้งหมดที่เราให้คุณผู้ชม
ฉายภาพให้คุณผู้ชมได้เห็นทั้งหมดนะคะอ๋อรู้สึกเหนื่อยเหมือนกัน
แต่นี่คือตำรวจบอกว่าน่าจะเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเลยนะคะ
ที่อาจจะสรุปจบคดีนี้หรือเปล่า ครับ